คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะมาดูคู่รักวัยรุ่นนะคะ
พีชพัชระแล้วก็แพทิเซียกูธโอ้เห็นคู่นี้แล้วก็มันชุ่มชื่นหัวใจ

ล่าสุดฝ่ายชายก็มีการเปิดตัวลงรูปคู่ในอินสตาแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะไปโชว์ความหวานเนาะเข้ากันเข้ากันในงานวันเกิดของคุณแหวนแหวนปวริศาค่ะ
ในทีมทวิภพหลายคนคงได้เห็นภาพกันแล้วนะคะ
ทั้งคู่สวมชุดไทยย้อนยุคเลยนะโทนสีใกล้เคียงกันถ่ายรูปคู่กันด้วย
ภาพที่ออกมาหลายคนชื่นชมว่าเหมาะสมอย่างกิ่งทองใบหยกค่ะ
บางคนก็แซวไปด้วยนะถึงขั้นว่าเอ๊ะเหมือนชุดแต่งงานเลยนะคุณ
เหมือนคุณหลวงกับแม่มณี เออนั่นหลุดออกมาจากกระจก
งานนี้ค่ะคุณพีชนะคะก็ออกตัวว่าใจเย็นก่อนนะครับ
เพราะถ้าทั้งคู่ยังเด็กกันอยู่เลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ยังไกลตัวมากเลยค่ะ
ยังฮะยังมีเวลาอีกเยอะ ยังเพิ่งเริ่มรอกันหน่อยแล้วกัน
อันนี้ยังเรียนอยู่แล้วก็ยังมีเวลาอีกเยอะ
แต่ก็รอดูกันแล้วกันเนอะว่ายังไง
จบแล้วแต่งเลยไหมคะ ยังให้
ยังฮะยังเร็วไปมั้งให้ใช้ชีวิตก่อน
มีคนแซวเยอะไหมคะ ก็มีครับ
เรื่อยก็เท่าที่ดูก็มีตลอด
ไม่เขินแล้วเนาะโดนแซวหนักๆไม่เขินแล้วเนาะ

ฟังฝ่ายชายไปแล้วทางฝ่ายชายก็ไม่เคยปิดนะคะคุณก็อ๋อ
เต็มที่ค่ะเออนะคะ
มาฝั่งฝ่ายหญิงกันบ้างค่ะมาออกงานอีเวนต์เมื่อเย็นวานนี้นะ
แล้วก็ถือเป็นการเปิดความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ
ครั้งแรกเลยจากปากสาวแพทิเซียค่ะ
โดยเจ้าตัวนั้นเขินแรงด้วยนะคะ
เมื่อต้องพูดถึงสถานะที่แสนจะชัดเจนกับพีชพัชระ
แล้วก็ย้ำชัดอีกครั้งค่ะว่าเวลาคบใครเนี่ย
ก็มองถึงอนาคตไม่อยากจะคบเลิกแล้วล่ะ
ค่ะ ก็ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเอง
เข้ามาคุยกับเราแล้วก็คุยถูกคอก็

ก็ถือว่าเป็นแฟนที่เอ้ยเป็นคนที่หนูคบแบบ

คือหนูก็พูดบอกคุณแม่ทุกอย่าง
เราคบใครเราก็ต้องเราก็ต้องอยากคบนานนะคะ

หลุดมาแล้วลั่นมาแล้ว
เชื่อว่าถึงไม่พูดเนี่ยหลายคนก็เห็นชัดเจนในความสัมพันธ์ของคู่นี้
นี้น่ารักนะคะคุณพ่อคุณแม่รู้จักกันนะ

ก็นี่แหละคุณพ่อคุณแม่ก็แอบเชียร์อยู่เหมือนกันดิฉันว่านะ